ก่อนจะไปดูข่าวนั้นน่ะดูเรื่องนี้ก่อน
จริงน้ำแข็งเคยคุยกับพี่เบิร์ตตลอดเลยนะ

ครับ เข้าห้องน้ำ อีกอันนึงคือ เออ นี่แหละเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
ฝั่งสามีเนี่ยนะกำลังรีบพาภรรยาปวดท้องจะคลอดแล้วอะ

แล้วนี่ นี่คือ คลอดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมคลอด มาแล้วเหรอ นี่ไม่ถึง โรงพยาบาลนะมั้งเนี่ย
ไม่ถึงน้ำคล่ำแตกหัวเด็กโผล่ออกมา

เนี่ยแล้วต้องให้เจ้าหน้าที่ตรงที่อยู่ตรงจุดที่คอยอำนวยการเรื่องเจ็ดวันอันตรายเนี่ยนะ
คอยช่วยพาส่งโรงพยาบาลน่ะโอ้ยคลอดกลาง ทาง ตรงนี้ เลยค่ะคุณ ผู้ชม เออเราก็ไม่ได้แล่เวลานะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ที่ ศูนย์ บริการ แพทย์ ฉุกเฉินนะคะ กดไฟ แล้ว อุ่นนอนมาแต่ แต่เดี๋ยวไปหาหม
ตรงสี่แยกป่าหมากเขตเทศบาลตำบลนาตะล่วงที่อำเภอเมืองตรัง
แล้วจุดตรงนี้คือเรารายงานข่าวเรื่องเจ็ดวันอันตรายใช่ไหม
เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอยู่ประจำจุด
เพื่อคอยดูว่ามันจะเกิดเหตุอะไร
เร่งด่วนจะได้ช่วยเหลืออุบัติเหตุต่าง
ทีนี้ค่ะผู้หญิงคนนึงเนี่ย
ท้องแก่ใกล้ คลอดแล้วแหละซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์สามีมา เวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
คิดดูสิแล้วจังหวะนั้นน่ะนะคือสามีขี่มา
แล้วก็มาขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตรงนี้
บอกว่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเมียผมไม่ไหวแล้ว
ปวดท้องจะคลอดลูกแล้วครับพาส่งโรงพยาบาลหน่อย

แล้วตัวเมียเนี่ยนะก็แบบโอ๊ยโอ๊ยแบบเจ็บไม่ไหวแล้วจะคลอดแล้ว
ทีนี้ค่ะรีบเลยนะรีบพาขึ้นรถกู้ชีพเทศบาลตำบลนาตาล่วง
แต่พอขึ้นมาอยู่บนรถนะคุณผู้ชมน้ำคร่ำแตกหัวเด็กโผล่

เนี่ยเมื่อกี้เห็นหน้าตาหนูน้อยที่คลอดออกมาแล้ว
หน้าตาน่าเอ็นดูเชียวนะคะ เป็นผู้ชายนะนี่ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ ครับ
ทีนี้ก็เลยต้องมาประสานกับทางโรงพยาบาลตรัง
รับแม่กับลูกไปดูแลต่อไป คุยกับสามีหน่อย
สามีเล่าให้ฟังแบบนี้เมียผมปวดท้องคลอด
พาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มามาจากบ้าน
ห่างจากจุดตรวจตรงนี้ประมาณสักสองโล

เพราะปกติถ้าเกิดเป็นท้องแรกคุณผู้ชม
รอไปเลยสิบชั่วโมงกว่าปากมดลูกจะเปิดสิบเซนแบบนี้ค่ะ
แต่อันนี้สามีเขาบอกว่าไงนี่ท้องสามแล้ว
ท้องสามก็เลยคลอดง่ายนะคะ

เพราะว่าน้องคลอดออกมาปลอดภัยช่วยกันตั้งชื่อด้วย
ชื่ออะไรดีล่ะอาจเกิดใกล้ปีใหม่
ชื่อน้องปีใหม่ละกันแล้วหน้าจอเนี่ยไม่มีสมาธิกับชื่อน้องแล้ว

หน้าจอทะเบียนรถ กู้ชีพ นิ่งๆถืออ่าอย่างนี้ดี
กไก่งองูแปดหนึ่งห้าสองตรัง

จัดให้อีกค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้แล้วที่เราจะรวยกัน
นข สองสี่เจ็ดหนึ่งตรัง
อันนี้เป็นรถโรงพยาบาลตรังนะคะ

คือเขาบอกว่าคลอดเขาบอกว่าอายุอายุของแม่เด็กก่อน
อายุของแม่เด็กเนี่ยสามสิบอะมันก็ตรงกับเนี่ย

สำหรับตัวเลขทั้งหมดที่บอกมานะคะ